ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันเยอะหน่อยนะครับ

ชาวเน็ตเนี่ยเขาแห่แชร์คลิปนี้กันว่อนโซเชียล
เป็นเรื่องของการที่มีวิญญาณเด็กเข้าสิงร่างผู้หญิงคนหนึ่ง
ร้องไห้บอกนู่นบอกนี่ว่าอยากจะขอมาอยู่ด้วย
สุดท้ายจะได้อยู่ด้วยหรือเปล่าไปดูฮะ
จะไปตาย หนาวไหม เสื้อผ้ามีไหมไม่มี
หนูเป็นอะไรพูดสิเขาไปทำอะไรให้หนูก่อนถามเอาถามตรงๆนี่แหละ

แล้วหนูจะไปได้ยังไง
โอ้นี่นี่เหมือนเจรจากันรู้เรื่องอะ

ผู้หญิงคนนี้เขาว่ากันว่านะวิญญาณเด็กเข้าสิงบอกจะมาอยู่ด้วยกับผู้หญิงคนนี้
ส่วนอาจารย์เนี่ยอาจารย์นี่ก็ทำการเจรจาเลย
เอาไงจะมาอยู่เหรอจะอยู่ยังไงจะอยู่แบบไหน โอ้โห อืมอืม
เหมือนคุยกันรู้เรื่องคุยกันเป็นวักเป็นเวร
ผมบอกไว้ก่อนที่นี่คือสำนักอาจารย์แอ้บ้านเทวานคราชจังหวัดอุบลราชธานี
คลิปนี้คนถ่ายคืออาจารย์แอ้เป็นเจ้าของคลิประบุว่าหญิงสาวรายนี้
เข้าไปหาอาจารย์เพราะว่าถูกวิญญาณเด็กเข้าสิง
ก่อนหน้านี้เธอได้พาเพื่อนไปทำแท้งและเป็นคนหาคลินิกให้ด้วย
แต่ก็ต้องมารับบาปไป เพราะว่าถูกวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งน่ะมาเข้าสิงร่าง
เขาว่าแบบนั้นนะ อาจารย์ในพิธีคนที่นั่งเจรจาพูดคุยเนี่ย
คนนี้เขาชื่อว่าอาจารย์คิงทำพิธีถอนวิญญาณเด็กออกจากร่างผู้หญิงคนนี้
ให้มาสิงอยู่ตรงไหนรู้ไหม ในร่างของตุ๊กตาเด็กหญิงแทนเนี่ยเดี๋ยว ตรงไหน
เห็นไหมเดี๋ยวสักพักเขาจะหยิบตุ๊กตาขึ้นมาเอาไปดูวิธีการเจรจาให้วิญญาณของเด็กออกจากร่างผู้หญิงคนนั้นครับ
อะผมไม่ได้มีเจตนาลบหลู่นะ
แต่ผมขออภัยคุณผู้ชมที่ทานข้าวตอนนี้ไว้ก่อน
เพราะวิญญาณเด็กอยากมาอยู่กับเพื่อนคนที่พา
ผู้หญิงไปทำแท้งแทนที่จะไปอยู่กับตัวพ่อตัวแม่ที่แบบไปทำแท้งอะนะ
อย่างที่ผมบอกอย่างไรก็ตามหญิงสาวคนที่มาเนี่ยนะฮะ
เขาก็มาปรึกษานะเนี่ย แล้วก็ได้ รับการปลดปล่อยวิญญาณออกไปที่เรียบร้อยเป็นอะไรที่ เอาไปทำอะไรให้ผมก่อน ครับ
ด้วยการอาเจียนลงถังอย่างที่เห็นเป็นเรื่องความเชื่อนะคุณผู้ชม
กรรมวิธีเรื่องของบุญบาปเนาะแล้วก็เรื่องของการทำพิธีอะไรแบบนี้
เป็นเรื่องความเชื่อจริงเราไปพิทรงพิสูจน์อะไรมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะพิสูจน์จริงนะ
อืมนะคะก็ว่ากันไปคุณผู้ชมแต่